ล่าสุดครับก็มีคอลัมน์นะครับเขียนออกมาเกี่ยวกับเรื่องของการคาดคะเนนะครับความสามารถของนักเตะที่มีโอกาสจะเป็นดาวซันโวในรายการนี้
หัวหอกของเมืองทองที่ถูกจับตามองในรายการนี้
ว่าปีนี้นั้นจะประสบกับอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็เพิ่งจะกลับมาติดทีมชาติในเกมอุ่นเครื่องสองเกมล่าสุด
เขาก็บอกนะครับว่าการก้าวขึ้นมาแทนที่ของธีรศิลป์ในรายการนี้จะเป็นจุดสำคัญที่ทำให้อดิศักดิ์นั้นมีโอกาสในการลงเล่นแล้วก็สามารถที่จะคว้าตำแหน่งดาวซันโวได้นะครับ
นอกจากอดีศักดิ์แล้วก็ยังมีจันวัฒนากาของกัมพูชานะครับแล้วก็มีเหงียนอันดุ๊กของเวียดนาม
ฟียองฮัสแบนของทางฟิลิปปินส์รวมถึงอาเบโต้นะครับหรือว่าเบโต้ของอินโดนีเซียที่ฟอร์มร้อนแรง และก็มีซาฟาวีราชิตของมาเลเซียที่อยู่ในข่ายที่ถูกจับตามองด้วยครับ
คโปร์ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนเป็นเกมสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มครับ